สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ เอาละฮะ สด ให้เยอะ ครับ
วันนี้ ยี่สิบ มกราคมนะคะ ก็เป็นวันที่สบคมีการประชุมเรื่องของมาตรการต่างๆ เกี่ยวกับสถานการณ์โควิดในประเทศไทย
วันนี้ ในแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินท่านเป็นคนที่แถลงสถานการณ์วันนี้เลยเรื่องของการประชุมสบค.
ว่าเราจะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของพื้นที่สีค่ะ
เริ่มจากอันนี้ก่อนเลยนะคะสีส้มเนี่ยจากเดิมเนี่ยหกสิบเก้าจังหวัด
เหลือเพียงสี่สิบสี่จังหวัด แล้วก็พื้นที่เฝ้าระวังสูง
ก็คือสีเหลืองนะคะเป็นยี่สิบห้าจังหวัด
ซึ่งก่อนหน้านี้ครั้งก่อนเนี่ยไม่มี อันนี้ปรับลงมาจากสีส้มมาเป็นสีเหลือง ยี่สิบห้า จังหวัด
ขณะเดียวกันก็ให้คงพื้นที่พื้นที่สีฟ้านะคะ
พื้นที่นำร่องการท่องเที่ยวแปดจังหวัดเหมือนเคยเลยครับ
ซึ่งก็จะมีผลตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่มกราคมนี้นั่นเองนะคะ
แล้วก็มีเรื่องของมาตรการ work from home สำหรับทุกพื้นที่ตอนนี้ อืม
ไม่มีการขยายระยะเวลา work from home แล้ว ก็ตามที่หน่วยงานแต่ละที่เห็นเหมาะสมเลยนะคะ
ส่วนเรื่องของมาตรการการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหารล่ะ สำหรับพื้นที่นำร่องการท่องเที่ยวคือ แปด จังหวัด
รวมไปถึงพื้นที่สีเหลืองนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเวลาเดิมก็คือสามทุ่ม
จำกัดไปตอนนี้ก็คือเพิ่มขึ้นไปให้เป็นห้าทุ่มนะคะยี่สิบสามนาฬิกา
มาตรการสำหรับสถานบริการสถานบันเทิงผับบาคาราโอเกะล่ะ
ใครที่จะมีการปรับอะค่ะ ร้านจากแบบว่าผับบาคาราโอเกะมาเป็นร้านอาหารเนี่ย
ก่อนหน้านี้เขามีการกำหนดระยะเวลาไว้ว่าเอาล่ะคุณจะต้องลงทะเบียนภายในวันที่สิบห้ามกราคม
ครับผม แล้วก็เริ่มปรับเปลี่ยนรูปแบบมาเป็นสิบหกมกราคมรอบหลังมาเนี้ยค่ะ
ที่มีการประชุมออกมาบอกว่า ไม่มีกำหนดระยะเวลาแล้ว
สมมุติคุณเป็นผับบาคาราโอเกะคุณอยากจะเปลี่ยนมาเป็นรูปแบบร้านอาหาร
คุณยื่นเรื่องเข้าไปได้แต่ร้านคุณต้องมีมาตรการต่างสำหรับการเป็นร้านอาหารได้
โอเค ถึงจะเปิดเป็นร้าน นั่นแหละ ถึงจะเปิดเป็นร้านอาหารได้นะคะ อืม
อีกเรื่องหนึ่งมาตรการสำหรับผู้สัมผัสใกล้ชิดเสี่ยงสูง คือก่อนหน้านี้ค่ะ
ถ้าสมมุติว่ามีการสัมผัสผู้ใกล้ชิดเสี่ยงสูงเนี่ยเขาจะต้องให้กักตัวสิบวัน
ตอนนี้เนี่ยก็มีการลดลงมาเป็นกักตัวที่บ้านเจ็ดวัน
ในเจ็ดวันนั้นคุณจะต้องมีการตรวจ เอ ที เค ครั้งที่หนึ่งในวันที่ห้าหรือหก
หลังจากที่เจอผู้สัมผัสก็คือหมายถึงพูดผิดค่ะ
หลังจากที่คุณเจอคนที่ติดเชื้อสมมุติอย่างเช่น
รถเมย์ไปเจอคนที่ติดเชื้อวันจันทร์ อ่าฮะ
หลังจากนั้นรถเมย์กักตัวถูกไหมคะ อือฮึ
วันที่ห้าหรือวันที่หกหลังจากนั้นก็คือวันศุกร์หรือวันเสาร์ อ่าใช่
สองวันนั้น อะต้องตรวจโควิดครั้งที่หนึ่งก็คือตรวจ เอ ที เค ครับ
แล้วก็สามวันที่เหลือเป็นการแบบว่าออกไปทำงานได้
แต่พยายามหลีกเลี่ยงการเจอคนในที่สาธารณะแล้วมีการตรวจ เอ ที เค ครั้งที่สอง
คือวันที่สิบที่พี่หนุ่มพูดว่าเจ็ดบวกสามคือคืออันนี้ค่ะ
มาตรการนี้เลยคือเจ็ดบวกสาม สิบวันก็คือรวมแล้วสิบวันจากเมื่อก่อน
เมื่อก่อนหนักอยู่เมื่อก่อนสิบสี่ สิบสี่ออกมากักตัวอีกเจ็ด สิบสี่วัน
ก็คือเดือนนึงไม่ได้ทำมาหากินเลย ถูก ครับผม ใช่ อันนี้อันนี้คือในส่วนของที่แบบว่า
เขาลดลงมาจากก่อนหน้านี้คือต้องอยู่แบบภายในบ้านสิบวันห้ามออกไปไหนตอนนี้ลดลงมาคือเหลือเจ็ด
แต่อีกสามวันที่เหลือคือใช้วิธีการสังเกตตัวเองเป็นแบบนั้นนะคะ
แต่ก็ยังต้องมีผล อาร์ ที พี ซี อาร์ ถูกไหมต้องมีต้องมีผลตรวจ เอ ที เค ค่ะ
อันนี้คือเป็นการกักตัวที่บ้านแล้วก็ตรวจ เอ ที เค ครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สอง
ก็คือในวันที่ห้าและวันที่หกหลังจากที่เจอผู้ติดเชื้อ แล้วก็วันที่สิบ ครับ
อีกครั้งหนึ่งสิบหลังจากเจอผู้ติดเชื้อเหมือนกันถ้าสมมุติว่าอ่า
ผลเป็นลบมาก็ออกไปใช้ชีวิตได้ ใช่ก็ออกไปใช้ชีวิตได้ปกติก็คือกลับไปทำงานได้
กลับไปใช้ชีวิตได้อะไร แต่ก็อย่างน้อยขอให้ตรวจสักสามรอบ เขาบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ค่ะ
อันนี้คือถ้าเป็นไปได้เรารู้ว่าเครื่องตรวจ เอ ที เค เนี่ยอาจจะแพงหรืออะไรก็แล้วแต่

มกราคมอนุญาตให้เข้ามาได้ทุกประเทศเลย
หมายความว่าวันแรกคุณมาถึงเมืองไทยปั๊บ

คุณต้องกลับไปที่โรงแรมคู่สัญญาที่คุณจองมาไว้

เอาแล้วหลังจากวันแรกเสร็จเราสามารถออกไปไหนได้ไหม

แล้วก็มีคนถามคุณหมอทวีสินวันนี้
ตั้งคำถามขึ้นมาเองบอกว่าอ้าวแล้วถ้าสมมุติวันแรกอะ
เอาออกไปเสร็จปุ๊บวันที่ห้าไม่กลับมาทำไง
คุณหมอบอกว่าเขาจะมีระบบติดตามตัวให้กลับมาพัก
เพื่อที่จะเช็คอีกครั้งหนึ่ง นั่นแหละค่ะตรวจสองรอบ ครับ
แต่ดูมาตรการที่ออกมาวันนี้ก็ดูแบบผ่อนปลนลงไปเยอะมาก
ถ้าสมมุติเราพูดแบบเหมือนกับเขาค่อนข้างจะรู้สึกว่ามัน
แต่ในขณะเดียวกันขอให้เราจำเอาไว้ว่าเดลต้ามันยังอยู่นะฮะ
อืมใช่ครับแล้วก็เป็นหนักด้วยนะสำหรับเดลต้าลงปอดด้วย
คุณหมอทวีสินท่านก็มีการพูดลักษณะเรื่องหนึ่งว่าถ้าสมมุติ
เทสแอนโกไปปุ๊บแล้วคนติดเชื้อเยอะขึ้นล่ะ
จำนวนผู้ติดเชื้อเยอะขึ้นถ้าต้องมีการปิดระบบเทสแอนโกไปจริงจริง
ณตอนนี้คือเปิดควบคู่กันไปอะนะคะก็จะมีการเปิดที่จังหวัดชนบุรี
จะมีอำเภอบังละมุงเมืองพัทยาศรีราชาอำเภอกเกาะศรีชัง
อำเภอสัตหีบเนี่ยเฉพาะตำบลนาจอมเทียนกับตำบลบังเสร่
โอเคแล้วก็มีจังหวัดตราดจังหวัดตราดเฉพาะที่เกาะช้างนะคะ
เฉพาะที่เกาะช้างอย่างเดียว เฉพาะเท่านั้นค่ะแล้วก็พื้นที่เนี่ย
ที่มีการเชื่อมโยงจังหวัดภูเก็ตกระบี่พังงาสุราธานีก็มีสมุย
พังงานเกาะเต่า ใช่อันนี้ก็คือจะอยู่ใน เมืองท่องเที่ยวหมดเลย
จังหวัดแซนบ็อกซ์ซึ่ง อย่างที่บอกว่าบางคนเนี่ย
ถ้าเกิดแบบสมมุติมาในกรณีที่เข้ามาในเทสสันโกไม่ได้แล้ว
สมมุติเกิดมีปิดนะคะ ก็เข้ามาในระบบแซนด์บ็อก
เพราะคุณหมอบอกว่าการขับเคลื่อเศรษฐกิจเป็นสิ่งที่สำคัญ
นักท่องเที่ยวที่เข้ามาหรือแม้กระทั่งคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศ
ที่จะต้องเข้ามาเนี่ยมันก็เป็นแบบแรงขับเคลื่อนอะไรหลายอย่าง
อ่าครับผมเศรษฐกิจมันจะได้หมุน เวียนด้วย ใช่ เงินมันมัน จำเป็น ถ้าอย่างนั้นเพราะ
ถ้าสมมุติไม่มีเงินจากข้างนอกเข้ามาเราก็จะอยู่กันลำบาก
ใช่นี่ที่คุณหมอบอกส่วนพรกรฉุกเฉินนะคะตามเดิมคือจะหมดสามสิบเอ็ดมกราคม
เพิ่มเติมไปอีกสองเดือนหนึ่งกุมภาพันธ์ไปจนถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมเลย
ครับผมถึงเดือนมีนาเลยนะฮะครับ อะเราไปกันยาวๆนะฮะ
เรื่องนี้เรื่องใหญ่นะมด เขาก็บอกว่าการเมืองจะเริ่มร้อนแรงกุมภาพันธ์
วันนี้ยี่สิบวันนี้ยี่สิบมกราคมอีกสิบเอ็ดวันเรา
เข้าสู่กุมภาพันธ์ สัญญาณมันมาก่อนเลย มันมาคือ ครับ มาแล้ว
เมื่อคืนนี้ทั้งคืนตอนแรกบอกพักพลังประชารัฐเนี่ย
จะมีการขับใช้คำว่าการขับแตกต่างกันไงลาออก
ลาออกปุ๊บการพ้นสภาพสอสอจะเกิดขึ้นทันทีอ่าถูกต้อง

คือเขาหมดสภาพการเป็นสอสอ แต่ถ้ามีการขับออก ครับ อ่า
ขับออกคือเขาสามารถภายในสามสิบวันเหมือนตอนเราคิดไม่ออกบอกไม่ถูก
เหมือนตอนอนาคตใหม่ถูกยุบเห็นไหมฮะ
บางคนก็จะย้ายไปภูมิใจไทยบางคนก็จะย้ายไปนู่นไปนี่ครับ

คุณจะต้องหาพักใหม่ให้ได้ แต่ยังคงสภาพเป็นสสได้
ยังเป็นสอสอได้ครับเพราะฉะนั้นแต่แค่เปลี่ยนสถานะไปว่าวันนี้คุณ
วันนี้เมื่อก่อนอยู่พลังประชารัฐวันนี้อาจจะไปอยู่พักใหม่
เขาก็ว่ากันอย่างนั้นอันนี้คือคือตามกฎจริง
เมื่อวานนี้ตอนแรกบอกพักพลังประชารัฐจะขับออก

บางทีก็บอกว่าคุณธรรมนัฐยื่นจดหมายลาออก
แต่ก็แน่นอนแล้วฮะว่าตอนนี้ออกจากภักดิ์พลังประชารัฐเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
จริงแล้วเรื่องนี้เกิดมาตั้งแต่ตอนไหน
เรื่องนี้เกิดมาตั้งแต่ตอนอภิปรายไม่ไว้วางใจ
นายกรัฐมนตรีกับรัฐมนตรีครั้งก่อนนู้น

ที่บอกว่าตอนนั้นแจกคนละเจ็ดล้านแปดล้านเป็นกระเป๋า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

เป็นตัวแปรเพราะว่าหลักสี่มีทั้งเผื่อไทยนะฮะก้าวไกรประชาธิปัตย์
ภรรยาของของคุณของศิระนั่นอะ
เดี๋ยวค่อยมาดูตรงนี้แต่ขนาดเดียวกัน
วันนี้เกิดความขัดแย้งภายในพักเรารู้กันทั้งนานแล้วแชทหลุดนะฮะ
ของคุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเนี่ย แล้วก็กรรม
คุณสุชาติชมกลิ่นส่วนใหญ่จะอยู่ถ้าสมมติคิดไม่ออกบอกไม่ถูก
จะอยู่กับหลังนายกเวลานายกตู่ไปไหนคุณสุชาติชมกิจจะไปด้วยครับ
นะครับซึ่งคุณสุชาติชมกิจตอนนี้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
แล้วก็กรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐ เสนอให้ทำโพลว่า
เหตุที่พลังประชารัฐตกต่ำ เป็นเพราะอะไรฮะ ร้อยเอกธรรมนัส
หรือไม่โอ้โห ถ้าโผล่มาอย่างนี้ก็หน่อย ก็หน่อย ถูก
คุณธรรมนัฐก็หน่อยอ่าจากนั้นก็มีรายงานร้อยเอกธรรมนัฐเนี่ย
ไปพบกับพลเอกประวิทย์วงสุวรรณพลเอกประวิทย์วงสุวรรณนี่คือหัวหน้าพรรค
พลังประชารัฐเพื่ออะไรเพื่อเดินเดินเกมกดดันให้พลเอกประวิทย์เนี่ย
เสนอพักเนี่ยให้ขับตนเนี่ยออกจากพัก ไม่ลาออก
ลาออกไม่ได้ลาออกพ้น สภาพ ขับออกจากพรรคไป ใช้คำว่าขับออก ไป อืมอืมใช่ใช้ ขับออก ครับ
แต่ขณะเดียวกันเราก็ได้ยินมาเสมอบางครั้งเราก็ได้ยินว่า
พลเอกประยุทธ์จะไปเปิดพักใหม่วันนี้ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วฮะ
ว่า คุณธรรมนัฐเปิดพักใหม่แน่นอน นะครับ ปรากฏว่า แน่นอนแล้ว
เขาบอกมีอำนาจจริงแล้วปัญหาจริงก็มีเขามีสอสอรวมยี่สิบกว่าคนนะ
ค่ะคิดไม่ออกบอกไม่ถูกอีกหนึ่งคนคือไผ่ริกไงอืม
ลิกก็อยู่กับคุณธรรมนัฐไง เขาบอกว่าเนี่ยจะอำนาจต่อรองตำแหน่งรัฐมนตรี
จากมีสอสอในมือเนี่ยพร้อมแล้วก็จริงแล้วทุกคนประมาณรวมแล้ว
ตอนนี้ตอนบางข่าวบอกยี่สิบบางข่าวบอกยี่สิบเอ็ดรวมแล้วยี่สิบสองคนนะฮะ
ครับผม ยี่สิบสองคนนี่มีผลต่อรัฐบาลมากนะ ยี่สิบสอง การโหวตไหมเนาะยี่สิบสองคนโหวต ยี่สิบสองคนนี่มีผลนะ
ล่มไม่ล่มเนี่ยถูกนะซึ่งสอสอทั้งยี่สิบสองคนเนี่ย

หนึ่งที่แบบเราจะไม่ส่งชนกันคือตอนนั้นพักที่โดนยุบไป
มีรายงานว่าเมื่อวานเนี่ยเปิดปิดประชุมสภาบรรดาสสพรรคพลังประชารัฐก็ต่างรีบเดินทางออกจากรัฐสภาเพื่อเดินทางไปมูลนิธิป่ารอยต่อ
ป่ารอยต่อคือพลเอกประวิทย์วงสุวรรณอยู่ที่นั่น
พลเอกประวิทย์เนี่ยเขาเรียกประชุมด่วนเลย

ถือว่าเยอะนะ อ่าฮะ ยี่สิบเอ็ดเสียงรัฐบาลจะล่มไหมคุณอย่าลืมว่าเขามีภูมิใจไทยอีกนะ คุณอย่าลืมว่าเขามีประชาธิปัตย์นะเขากับประชาธิปัตย์ไม่ได้ทะเลาะกันนะ อืม อ่า แต่คนนี้ยี่สิบเอ็ดเสียงตรงเนี้ย
ถ้าสมมุติยี่สิบเอ็ดเสียงไปอยู่กับฝ่ายค้าน

ก็ลองดู ล่าสุดเนี่ยนะครับ ครับ
โมงวันนี้คุณภัยบูลนิติตะวัน

เป็นรองหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐแล้ว

เอาละคำถามที่ว่าร้อยเอกธรรมนัฐเนี่ย

พลเอกประวิทย์เห็นว่าจะสร้างปัญหามาก

หรือคณะกรรมการบริหารพักแล้วก็สมาชิกพักเนี่ย
ทุกคนพักไม่สามารถทำตามข้อเรียกร้องได้
ถ้าดำเนินไปอาจจะเกิดความเสียหายของพักทั้งหมด
อีกทั้งร้อยเอกธรรมนัฐยืนยันกับพลเอกประวิทย์ว่า

ทางพักมีมติให้ร้อยเอกธรรมนัฐ
และพวกรวมยี่สิบเอ็ดคน
พ้นจากสมาชิกนะฮะของพัก
เพื่อรักษาสอสอส่วนใหญ่อีกประมาณหนึ่งร้อยคน
และให้พักขับเคลื่อนต่อไปได้

คนก็ถามกันว่าสลับ
สำหรับ รัฐบาลเนี่ย

เสถียรภาพของพลเอกประยุทธ์จะเป็นยังไงต่อไป
วันนี้ทางพักเขาออกมายืนยันนะฮะว่าหนึ่งคำถามว่าเฮ้ยนี่มันเป็นแบบว่าคีย์สำหรับการยุบสภาหรือเปล่า

เป็นสัญญาณว่าเราจะได้เลือกตั้งกันเมษาหรือเปล่า

วันนี้เขาก็ยืนยันบอกว่าไอ้การที่ขับพลเอกธรรมนัฐออกเนี่ย
ยืนยันไม่มีการคุยเรื่องยุบสภา

โดยยี่สิบเอ็ดเสียงที่หายไปไม่มีผลต่อการทำให้สภาล่ม

ส่วนเรื่องเสถียรภาพของนายกพลเอกประยุทธ์ยังยืนยันว่า
พลเอกประยุทธ์เนี่ยยังแข็งแรงมั่นคงไม่เห็นจะมีปัญหา
คุณดูนะฮะหน้าตอนนี้เขาน่าจะชัดเจนแล้วว่า

ถ้าตอนนี้พักร่วมรัฐบาลรวมแล้วสองร้อยสี่สิบเจ็ดเสียง

พรรคร่วมฝ่ายค้านรวมแล้วรวมไปรวมมา
ตัดนู่นตัดนี่ไปแล้วเนี่ยเหลือสองร้อยแปดสิบเสียง

ให้คุณธรรมนัฐเอาไปยี่สิบเอ็ดเสียงก็ไม่ชนะ
อ่าถูก สองร้อยยี่สิบแปด ไม่ชนะ ไม่แต่ก็มี ปริมปริมมาใช่ แต่ถ้าประชาธิปัตย์มาปุ๊บ ชนะ เรียบร้อยฮะถ้ามาทางนั้นเรียบ
ด้วยป่ะเต้ไปนานแล้วอืมพวกพักเล็ก
ล็กอะก็ตอนนี้พักเล็กส่วนใหญ่ก็ไปรวมกับเขาหมดแล้ว

ขณะเดียวกันวันนี้ถ้าสมมุติคุณธรรมนัฐไปอีกยี่สิบเอ็ดเสียง

คือถ้ารวมไปแล้วเป็นสองร้อยสามสิบเลยนะ

เพราะว่ามีจากอนาคตใหม่ไปอยู่กับเขาเ พื่อไทยก็ไปอยู่กับเขาเยอะเหมือนกัน อะฮะ ครับ

ว่าการกระทรวงธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมถูกต้องไหมฮะนี่หรือเปล่าที่เป็น
ปมที่ทำให้คุณธรรมนัสออกเศรษฐกิจใหม่นึกไม่ออก
บอกไม่ถูกหกคนคือคุณมิ่งขวัญแต่คุณมิ่งขวัญไปตั้งแต่แรกแล้ว
อ่าใช่ ครับ เป็นอิสระ พลังประชาชาติไทยห้าพลังถิ่นไทยห้า
ชาติไทยพัฒนาสี่นะรักผืนป่าสองพักอื่นๆรวมรวมสิบ
เพราะฉะนั้นเขาตอนนี้เขาสองร้อยหกสิบแปด สองร้อยหกสิบแปด
ตอนนี้ถ้าเมื่อกี้บอกว่ามีขับออกไปยี่สิบเอ็ดใช่ไหมคะก็จะเหลือสองร้อยสี่สิบเจ็ด อืม อืม
สองร้อยสี่สิบเจ็ด แต่คือกึ่งหนึ่งเวลาโหวตคือสองร้อยสามสิบแปด
เรายังไม่ถึงยังไงก็ไม่ถึงยังไงไม่ถึง
สมมุติว่าถ้าดึงพักอื่นอีกสิบล่ะต้องต้องอยู่ที่พักอื่นด้วยเนาะ
ใช่ ก็ไม่รู้อะตอนนี้คือถ้าสมมุติวันนี้คนเขาก็นั่งดูกันอย่างนี้
พอสมควรว่า ทางทางพลังประชารัฐเขาบอกเลยว่า
เถียรภาพของการทำงานพลเอกประยุทธ์ไม่มีความเปลี่ยนแปลงตอนนี้ก็มั่นคง
ถ้าเราดูจากตัวเลขเมื่อกี้นี้ก็ค่อนข้างจะมั่นคง อืม
ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรอีกถูกต้องไหมครับส่วนคนหนึ่งที่หลายหลายคนอยากฟังเสียง
ที่คนอยากจะคุยกับเขาว่าสาเหตุเกิดจากอะไร ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าฮะ
เขาระบุว่าเปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ หากไม่มีอยู่แล้วอยู่ในพักแล้ว
พักจะอยู่ได้ยังไงคุณภัยบูลก็กล่าวว่ายังมีสอสอเหลืออีกตั้งร้อยคน อืม
ยังมีสอสออยู่ร้อยคนพักการเมืองมีสอสอตั้งร้อยคน
มันไม่แข็งแรงได้อย่างไรและที่สำคัญเนี่ยจะมีกี่ร้อยก็ไม่สำคัญหรอก
ถ้ามันไม่มีเอกภาพมันมีความขัดแย้งมันอ่อนแอทั้งสิ้น
ดังนั้นจำนวนไม่สำคัญเท่ากับความมั่นคงและเอกภาพ
ส่วนเป็นเสถียรภาพความสามัคคีอันนั้นคือพลังที่แท้จริงของพัก
ล่าสุดมีความเคลื่อนไหวของคุณธรรมนัฐ นะฮะ
คุณธรรมนัฐออกมาพอสมควรว่าจริงคุณธรรมนัฐก็ออกมาเนี่ย
นี่ฮะ ทุกกำลังใจ ผมขอขอบพระคุณ ทุกกำลังใจ
และความห่วงใยจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนรวมถึงสมาชิกพรรคพลังประชารัฐทุกท่าน
ผมในฐานะสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรยังคงมุ่งมั่นตั้งใจที่จะเดินหน้าทำงานเพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชน
เพื่อพัฒนาประเทศชาติต่อไปอย่างที่ผมตั้งใจไว้และสัญญากับประชาชนทุกคนไว้ตลอดมาครับ
ผมก็จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทุกอย่างอย่างเต็มที่
เพราะชีวิตนี้ผมอุทิศเพื่อพี่น้องประชาชนแล้วครับ
กลุ่มของคุณธรรมนัฐร้อยเอกธรรมนัฐที่ถูกขับบางส่วนเนี่ย
ได้ไปพูดคุยหาทิศทางในการทำงานของพักใหม่แล้วนะฮะ
ขณะนี้อยู่ในระหว่างการดำเนินการในขั้นตอนรวบรวมเอกสาร
ส่วนที่เขาถามว่าจะแถลงข่าวเปิดพักเมื่อไหร่นั้น

เนื่องจากอยู่ในระหว่างการพูดคุยทั้งนี้

ตอนนี้มีข่าวว่าหัวหน้าพักคนใหม่
มีพลเอกวิทย์เทพหัสดินณอายุทยา

พลเอกวิทย์เทพหัสดินวิทยาเนี่ยก็เป็นหนึ่ง

มีชื่อของคุณพัชราพัชรวาทวงสุวรรณขึ้นมาด้วยซ้ำไป
คุณอภิชัยเตชะอุบลก็มีชื่อขึ้นมาด้วยซ้ำไป

คือพลเอกวิทย์เนี่ยน่าจะเป็นหัวหน้าพรรคพล

รวมใหม่รวมพลังรวมรวมกลุ่มใหม่เหรอแม่

เพื่อนสนิทของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณเลย

คนที่สองคุณพัชรวาสน้องชายเลย
อ้าว แล้วพลังประชารัฐล่ะ อ่าฮะ
อืมนี่ครับนะฮะคุณธรรมนัฐก็บอกว่า
แฮชแท็กไปอยู่พักไหนดีครับ

เห็นไหมล่ะการเมืองเริ่มมีความ สนุกสนานกันมากขึ้น เคลื่อนไหวแล้ว

แล้วเขาก็อยู่ในฐานะหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ

อาจส่งสัญญาณพลังประชารัฐสอบพรรคแตก

ตอบเสียงดังลั่นเลยแบบอาการไม่พอใจเฮ้ยบอกว่าไม่มีอะไรไง
เราเอามาไล่เลี้ยงให้แล้วอันนี้เราไล่เลี้ยงก็เกือบหมดแล้วเนาะ ถูกค่ะ เดี๋ยว
ไล่เรียงเวลาอีกเยอะสองชั่วโมงครึ่งนู่น
แม่นะฮะโดยพอให้มดดำมาไล่เรียงนี่สนุกนะฮะ

การเมืองเนอะ ถูกต้องนะอินไซด์นะครับ
ผู้กองเอกตำรวจหนองปริงพีชีพ

จากที่กรณีนะครับนายมานพอายุสี่สิบเอ็ดปี
ผู้ต้องหาก่อเหตุพยายามฆ่าภรรยาของตนเองครับ

อายุเจ็ดสิบสองปีเจ้าของร้านขายของชำจนเสียชีวิตนะครับ
แล้วก็ได้ใช้วุฒิเนี่ยปืนเนี่ยครับยิงต่อสู้กับตำรวจด้วยที่สพหนองปริงนะครับผม
ในระหว่างเข้าจับกลุ่มจนเป็นเหตุทำให้ร้อยตำรวจเอกนะครับผม
ชัยปะติญญานะครับผมแสงปานนะครับถูกคมกระสุนปืนลูกซองยาวของคนร้าย
เจาะเข้าที่หน้าอกแล้วก็แขนข้างขวานะครับได้รับบาดเจ็บ
ส่วนคนร้ายถูกเจ้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับใช้ปืนยิงสวนถูกเข้าที่แขนได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกัน
ซึ่งทั้งคู่เนี่ยถูกนำส่งตัวที่โรงพยาบาลไปรักษาต่อนะครับ
ที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์นะครับแต่ร้อยตำรวจเอกชัยชัยปฏิญญานะครับ
ผมนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสอ่าสาหัสหนักเลยครับ
ต้องมีการเปิดขอรับบริจาคเลือดซึ่งสุดท้ายก็ไม่สามารถยื้อชีวิตได้นะครับ
จากกระสุนปืนเนี่ยพุ่งทำร้ายหลายจุดนะครับสำคัญของร่างกาย
ในที่สุดเสียชีวิตลงเมื่อประมาณสองทุ่มสี่สิบห้าของเมื่อคืนที่ผ่านมานั่นเองล่าสุดครับ
เช้าวันนี้ครับยี่สิบมกราคมเนี่ยพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงนะครับผม
โศกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเผยว่าเมื่อวานนี้เนี่ย
วันที่ผ่านมา สิบเก้า มกราคม ได้เกิดเหตุอันน่าสลดใจ
มีข้าราชการตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่เพื่อพี่น้องประชาชนเสียชีวิตนะครับ
ขณะปฏิบัติหน้าที่โดยเหตุการณ์นี้เนี่ย
เกิดขึ้นเมื่อเจ้าที่ตำรวจครับได้รับแจ้งว่ามีคนร้ายเนี่ย
ปริงเนี่ยตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ก็ได้ออกติดตามคนร้ายนะครับ
ผู้ก่อเหตุคนร้ายเนี่ยได้คุ้มคลั่งยิงใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ
ส่งผลให้ร้อยตำรวจเอกชายปติญญานะครับผม
แสงปานรองสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูทรหนองปิงเนี่ย
หรือว่าผู้กองเอกนะครับถูกยิงได้รับบาดเจ็บแล้วก็
เสียชีวิตในเวลาต่อมาครับซึ่งเจ้าที่ตำรวจเนี่ยได้จับกลุ่มตัวคนร้าย
ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและจะดำเนินการตามกฎหมายก็
กล่าวว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็ขอสะดุดีวิรกรรมของร้อยตำรวจเอกนะครับผม
ปีนะครับตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ครับที่ได้ปฏิบัติ
หน้าที่พิทักษ์สันติราชด้วยความตั้งใจเสียสละจนวาระ
สุดท้ายของชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับพลตำรวจเอก
สุวัสด์แจ้งยอดสุขครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้กำชับไปยังผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้นให้
ดูแลสวัสดิการของครอบครัวผู้เสียชีวิตอย่างรวดเร็วและก็ดีที่สุดนะครับโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติกล่าวต่อว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะพิจารณาปูนบำเหน็จนะครับความชอบแล้วก็ดูแลในเรื่องของเงินสวัสดิการอย่างเต็มที่รวมถึงสวัสดิการของ
ต้นสังกัดนะครับแล้วก็สวัสดิการอื่นเพื่อช่วยเหลือ
เยียวยาครอบครัวของเจ้าที่ตำรวจผู้เสียชีวิตและให้
กำลังใจครอบครัวที่ได้รับความสูญเสียจากเหตุการณ์ไม่
คาดฝันดังกล่าวนี้นะครับนะฮะก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วย
นะครับตายในเสียชีวิตในหน้าที่เลยนะฮะ นะครับ อืม
ก็มีการเตรียมปูนบำเน็ตผู้กองเอกนะครับผม ค่ะ อีกหนึ่งเรื่องเนาะ เอาละ
บอกแล้วในที่สุดแล้วเรื่องหมูเป็นแพงหรือไม่แพง อ่า
จนเมื่อวานนี้แม้กระทั่งไทยรัฐของเราทั้งวันเนี่ยเราก็ติดตามเรื่องข้าวของแพง ครับ
ข่าวใส่ไข่เองคนเวลาเราพูดถึงเรื่องข้าวของแพงเนี่ยเราจะเห็นสองเรื่องที่ควรจะมี
ทันทีหนึ่งคอร์เซ็นเตอร์ที่แม่แองจี้ใส่อยู่บนหัวนั่นน่ะ ทุกวันนี้ ถูก โดนจับแล้ววันนี้
โดนจับเดี๋ยวเรามาไล่เรียงแต่ขนาดเดียวกันเนี่ยเรื่องข้าวของแพงเนี่ย
เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่คนเขาพูดถึงกันเยอะมากนะเมเนาะ ใช่น้องแผ่นดินนะฮะ
อย่างเรื่องของหมูเนี่ยค่ะที่มีราคาแพงเพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของการกักตุลสินค้าหรือเปล่า
อ่าฮะ ทางทีมชุดเฉพาะกิจกรมปศุสัตว์อะค่ะเขามีการเข้าตรวจสอบห้องเย็นแห่งหนึ่งเรียกว่าใหญ่มากนะคะที่จังหวัดสงขลา
ปรากฏว่าเข้าไปถึงปุ๊บ มีซากของสุกรกว่าสองแสนกว่ากิโลค่ะ แล้วเขาไม่สามารถระบุแหล่งที่มาด้วยว่า โอ้โห
ทำไมไปอยู่ตรงนั้นล่ะสืบเนื่องมาจากวันที่สิบเก้ามกราคมอะค่ะ
ทีมชุดเฉพาะกิจกรมปศุสัตว์โดยด่านกักกันสัตว์สงขลาเขามีการเข้าไปตรวจสอบห้องเย็นแห่งหนึ่งในจังหวัดสงขลา
จนถึงมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวนทั้งสิ้นนะคะ สองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบเอ็ด กิโลกรัม
ครับแล้วก็พบว่าณวันที่เข้าไปตรวจสอบเนี่ยค่ะ
มีซากสุกรคงเหลือในคลัง
ซึ่งอันนี้เขาไม่สามารถระบุแหล่งที่มาของซากสุกรได้
ก็เลยดำเนินการทำการอายัดซากสุกรดังกล่าวเอาไว้

ด้วยราคาสินค้าและบริการพศ สองพันห้าร้อย
ประกอบข้อกฎหมายอื่นด้วยนะคะที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็ได้กำหนดแผนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปตรวจสอบห้องเย็นทุกทุกแห่งในจังหวัดสงขลาด้วยตอนนี้

ระหว่างวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ดมกราคมนี้เขาจะลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ซึ่งพรุ่งนี้นะคะ ยี่สิบเอ็ด มกราคม กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าปคปเนี่ยค่ะ
ก็จะลงพื้นที่เพื่อที่จะตรวจสอบข้อเท็จจริงและดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
คือเข้าไปแล้วเจอแบบนี้เลย
ราคาที่ประกาศกันไปมันแพงเหลือเกิน
หมูเนี่ยเลยมาตั้งเกือบเดือนละยี่สิบกว่าวันแล้ว

หารหมดไปเท่าไหร่แล้วทำไมไม่มารับไปขายสักทีนึง
พี่โทนี่บอกอ๋อหมูแพงเนี่ยมันมีวิธีแก้นะ
คือหนึ่งเราจะต้องนำหมูเข้ามาจากต่างประเทศก่อน
สองเร่งผลิตหมูคือรีบนำเข้าแม่พันธุ์มาซะ
ให้มีหมูให้เพียงพอต่อการบริโภคของภายในประเทศ
และสามสาเหตุมันเกิดจากการที่มีห้องเย็นตอนนี้
กักตุนหมู แล้วก็มีจริงๆด้วย
เจอแล้วหนึ่งคำถามว่าทำไมถึงไปอยู่ห้องเย็นทั้งภาคใต้
เพราะทางภาคใต้ส่วนใหญ่เอาจริงว่าหมูน้อย
แต่เขาบอกว่าภาคใต้เป็นภาคที่มีห้องเย็นเยอะ
เนื่องจากว่าภาคใต้เป็นแหล่งผลิตอาหารทะเลถูกต้องไหมครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยอาหารทะเลเนี่ยผลิตได้น้อย

ก็เลย ไปฝากเขาว่ากันว่าอย่าง
ที่สงขลา สี่กิโลนะน้อง
มีสี่แสนนะ อืมตอนนี้ครึ่งหนึ่งแล้วอะถ้าสมมติเจอขนาดนี้สองแสนโลเจอครึ่งหนึ่งแล้วนะ ครับ จริงๆทาง
บอกกันไว้อะ ครึ่งหนึ่งแล้วน้อง ค่ะเอาพี่เมย์แล้วอย่างกรณีนี้จะมีการขยายผลไปจังหวัดอื่นไหมอะ เดี๋ยวก็ต้องมีแต่ตอน
ตอนนี้เขาลงพื้นที่ในการตรวจสอบของจังหวัดสงขลาก่อน
เขาเจอปั๊บเขาก็เลยเน้นที่สงขลาช่วง

ตรวจที่สงขาลงไปทุกที่ที่เป็นห้องเย็นเลย
แสดงว่าเนื้อสัตว์นี้เก็บถ้าสมมุติล็อตนี้ออกมาเนี่ยสองแสนโลเนี่ย

อ๋อแล้วหมูฟรีสไว้เนอะอ๋อฮะ

แต่หมูเนื้อสัตว์มันเก็บไว้ได้หกเดือนจริงใช่ไหม
ใช่หมดแต่เวลาแบบว่ามันละลายน้ำออกมาแล้วความ

ถ้าเป็นหมูสดเนี่ยวันต่อวันเนี่ยมันยังโอเคกว่า

อันดับแรกเลยอะนะยังไง

ก็กักดีกว่า เราลงทุนโลละหกสิบบาท

ขายได้ร้อยยี่สิบลงทุนล้านหนึ่งได้สองล้านนะ

ก่อนไปทำงานเรากินโจ๊กหมู

เมื่อเขารู้ว่าเดี๋ยวมันจะขาดหมู
อันนี้คิดเองนะสมการไม่มีใครบอก

ในฐานะเราเป็นคนที่มีทุน

เรายังรู้มาก่อนว่ามันจะขึ้นตอนเท่าไหร่

ตุ๊จีนน่าจะปล่อยช่วงตุดจีนนะพี่เช้า
ตอนนี้พี่ว่าเขากะว่ากะปล่อยตุ๊จีนอยู่แล้ว

ดังนั้นก็ต้องไปเช็คในทุนรายใหญ่นะถ้าอย่างนั้นถูกไหม
เพราะบางทีการที่ตอนนี้เราลงพื้นที่

ถูกก็ถึงบอกเมื่อวานเราถึงบอกไงว่าอืม

เขาซื้อมาเราย้อนกลับไปข่าวเมื่อวานหกสิบบาท
แล้วตอนนี้ขายเท่าไหร่

กว่าบาทยิ่งกว่าทองอีก
ถ้าสมมุติขายหมดอะ คูณไปกี่สองแสนอะ ขายได้
หนึ่งเนาะแต่ละ

มดบวกก่อนสี่สิบแปดล้านปู้ให้สองแสนกิโลนะอืม
นี่คือขนาดเฉพาะห้องเย็นเดียวนะคะ ตอนนี้คงต้องมีการไปตามเช็คเรื่องนี้แหละค่ะถูกต้อง
ไม่งั้นมันแก้ข้อคอรหานี้ไม่ได้

แสดงว่าพวกเขารู้มาตลอดว่าหมูมันจะต้องขาดแคลน

ถูกแล้วช่วงตุดจีนซาแซสามอย่างก็มีหมูสามชั้นแล้วก็มีไก่แล้วก็มีเป็ดสามอย่าง

แม้กระทั่งแบบว่าบางคนแบบจะต้องทำกับก้งกับข้าวไหว้อีกเยอะหนักอยู่

เพราะหมูเป็นวัตถุดิบหลักของคนไทยที่ใช้บริโภคนะครับ
เราไปกันต่อฮะฮือฮาจอมปลวกเสียนพญานาคโผล่กลางป่า

ก็เครียดเรื่องของแพงไงแม่ก็ต้องไปหาที่พึ่ง

ได้มีเงินแล้วก็จะได้ไปซื้อของแพงได้ไง

ในเมื่อค่าแรงมันไม่ขึ้นแม่ก็ต้องไปหาอะไรอย่างนี้ที่แบบ
แจ็คพอร์ตไงโอ้แต่ละถูกแล้วก็จะไม่ต้อง แล้วให้
มานั่งอ่านข่าวปวกเสียนพญานาค
มันก็ต้องมีบ้างมดเผื่อคุณผู้ชมเขาอยากได้
ทำรายการมาแปดปีเคยออกบ้างไหมฮะ
เฮ้ยออกอยู่นะออกอยู่แม่นอยู่
สถิติแปดปีเนี่ยคุณเคยถูกกันบ้างไหมอะตอบมากันหน่อย

ผู้สื่อข่าวรายงานเลยครับพบจอมปลวกมีรูปร่างคล้ายกับเสียญพญานาค
โผล่จากพื้นดินโดยบังเอิญนี่เออแต่ก็เหมือนว่ะ
ตรงนี้อยู่ที่ไหนอยู่ที่บริเวณเนินคันดินทางลงฆ่าสัตว์ครับ
ทางลงโรงฆ่าสัตว์เนี่ยที่กะบินบุรีจังหวัดปราจินบุรี
ชาวบ้านก็คือฮาอุ้ยเสียงพญานาคเสียงพญานาค
เพราะว่างวดที่ผ่านมาก็ได้เลขนะ
นี่ไง น้ำแดงต้องมา เขาได้เลขกันนะ
แปดเก้าห้า อ่าเก้าห้าด้วย

ผู้สื่อข่าวก็บ้าไปกับเขาด้วยผู้สื่อข่าวไทยรัฐลงพื้นที่
แต่สองตัวมันออกเก้าสองสองเก้าแม่แล้วซื้อห้าเก้าเก้าห้าถูกได้ไง
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่แล้วก็ไปลงพื้นผิวด้วยนะฮะ

ก็สองตัวมันออกเก้าสองเห็นไหมเก้าห้า

เลขรถนั้นที่แม่บอกว่าหนึ่งเก้าห้า หนึ่งห้าเก้า หนึ่งห้าเก้า แล้วถามว่าถูกได้ไงใช่ไหม

นี่เล่นหวยเอกชนไง ครับ ผม เอ็ม อาร์ ทีเดี๋ยวเดี๋ยว
ผู้สื่อข่าวเนี่ยนะครับก็ลงพื้นที่
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐก็แน่นอนเนาะไปลงพื้นที่ตรวจสอบจอมปลวกดังกล่าว
พบว่าบริเวณคันดินเนี่ยเป็นสวนป่ายูคาริ
พร้อมกับมีชาวบ้านเนี่ยเข้ามาผูกผ้าสามสี
กราบไหว้จอมปลวกกันยังมีเครื่องเส้นไหว้ต่างถูบเทียนน้ำดื่ม
ผู้ที่เริ่มสายศรัทธาก็นำมากราบมาไหว้กันเนี่ยนะครับ
จากจอมปลวกพญานาคเพราะเชื่อว่าจอมปลวกพญานาคเนี่ยเป็นปู่ศรีสุโธ ครับ

นอกจากนี้เนี่ยร่างทรง มาด้วย
ร่างทรงมาสิ ร่างทรงนี้ไม่ใช่คนปาจินนะ ร่างทรงนี้เดินทางมาจากไกลๆนะ อ่าต้องสื่อ อ่าฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อข่าวออกไปปุ๊บแม่ร่างทรงชอบ
เดี๋ยวนี้ใบกระท่อมมันกินแล้วบางทีกินแล้วผิดไงร่างทรงผู้มหัศจรรย์ก็เลยเยอะหน่อย

ผมไปเจอมาเนี่ยหลังผู้ผู้มีอิทธิฤทธิเยอะทำไม
เดี๋ยวจะต้องติดต่อร่างทรงที่จะกำลังจะเดินทางมาจากแดนไกล
เปิดเผยไม่ได้ รอบวงสวงก่อน อ้าว โถเล่ามาทั้งหมดนี้ ทำไมแม่
แล้วก็เดี๋ยวพูดไปพูดมาเดี๋ยวก็ถูกสกัดกั้นอีกซื้อไม่ได้อีก
นี่ลงมายิงทิ้งที่สวนยางเลยเนี่ยนะครับผมไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
แต่วันนี้ก็คือแปลกใจอยู่เอ๊ะทำไมวันนี้เรื่องแปลกทั่วไทยมากันตั้งแต่วันที่ยี่สิบ

เขาบอกงวดหน้าอาจจะต้องเลื่อนวันออกด้วยมั้งวันหนึ่งใช่ไหม
ครับรู้สึกว่าไม่รู้มี

นะครับผมนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วก็ติดต่อด้วยนะครับนะฮะ
ซื้อเขาเรียกว่าหวยก็เหมือนผู้ชายเจ้าชู้ อ่า
ผู้ชายเจ้าชู้ก็เหมือนหวยฮะดวงดีก็รวยถ้าดวงสวยก็ถูกทางฟรีนะครับ
ตรงนี้นะฮะ ไปถามเรื่องสภาพอากาศคุณผู้ชมกันบ้างค่ะ
ตอนนี้เป็นยังไงกัน บ้างคะรู้สึกเย็นขึ้นไหมคะ ทางภาคเหนืออยู่ดีๆก็คือฝนตกลงมาไหมคะเมื่อคืนนี้ หนาว แล้วนะน้องเมย์ บอกทางจังหวัดหนาว
ลูกเห็บก็ตกลงมาหลายคนไม่ทันตั้งตัวเพราะไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
เกิดขึ้นแล้วนะคะ ยี่สิบ มกราคมกรมอุตุนิยมวิทยาก็มีการประกาศเตือนอันนี้เป็นฉบับที่สอง
ระบุบอกว่าช่วงวันที่ยี่สิบถึงยี่สิบสองมกราคม
คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจะเคลื่อนผ่านทางภาคเหนือ
ภาคกลางตอนบนแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของประเทศไทยค่ะ
ประกอบกับว่ามันมีลมใต้แล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย
พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยแล้วก็ทะเลจีนใต้
เข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก
รวมถึงกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลด้วยค่ะ
ลักษณะแบบนี้ก็จะทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง
โดยมีลูกเห็บตกบางแห่งเกิดขึ้นได้ในระยะแรกนะคะ
หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงโดยภาคเหนืออุณหภูมิจะลดลง สามถึงห้า องศาค่ะ
ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส
สำหรับบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดเลยนะคะ
อุณหภูมิต่ำสุด สี่ถึงสิบเอ็ด องศาเซลเซียสกันเลยทีเดียว
เพราะเราจะมีภาพข่าวกันมาเมื่อช่วงเช้าเนี่ยค่ะมีคนแบบตกใจมากอยู่ดีก็วิ่งออกไปแล้วไปเก็บลูกเห็บ
แล้วอยู่ดีฝนก็มาอย่างแรงตอนแรกมันไม่ได้มีทีท่าว่าจะมีฝนนะคะ
ปรากฏกลับมาถึงปุ๊บฝนมาลมแรงอะไรอย่างนี้
นี่แหละค่ะพอหลังจากหมดฝนตรงนี้ปุ๊บ หนาวจะมาค่ะ
น่าจะมาล็อตสุดท้ายแล้วนะพี่ชาวว่า
เราไม่รู้เหมือนคุณแม่บอกเนาะด่าหนูอะไม่เห็นจะหนาวเลยก็ไม่หนาว
จริงเว้ยเนอะ หนาวสาม สองสามวันเนาะ ปีนี้ไม่ได้ใส่เลย เย็นเย็นน่ะได้รู้สึกเย็นเย็น
พูดอะไรกันอยู่น่ะ โอ้แม่ไม่อิน แม่ไม่อินอะไม่อินหนาวด้วย พูดอะไร

เราเลิกพูดเรื่องหนาวหนาวมันเหมือนกับสิ่งที่ไกลตัว
อุ้ยอากาศหนาวมันยังพอเป็นไปได้ทุกวันนี้คำว่าหนาวถ้าสมมติเราไม่ได้อยู่ต่างจังหวัด

ฝุ่นฝุ่นน่าพูดกว่าหนาว
นะครับแหมหนาวมาทีนี่ประกาศโคม
รู้บ้างไหมเนี่ยฝุ่นมันเกินค่ามาตรฐานแค่ไหน

ใส่เสื้อหนาวเดินชิวนะครับผมนะฮะโอ้ย
เห็นหมอกประกาศอากาศหนาวเห็นหมอกอู้สวย

เหมือนสูบบุหรี่ปีละพันกว่ามวลนะ
เยอะมากเบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากันต่อกับข่าวใส่ไข่ฮะ

ไฟลายปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษผ้านุ่มรีดง่ายหอมสดชื่นติดทนยาวนาน
ช่วยกำจัดกลิ่นอับชื้นที่ต้นเหตุ
ไปค่ะ ไปดูเรื่องของรปภนะคะ
ที่จะเข้าไปรับเงินเดือนเดือนสุดท้ายงวดสุดท้าย
เพราะว่าตัวเองเนี่ยจะขอลาออกแต่ปรากฏว่า
ถูกชายชะกันหกถึงเจ็ดคนเข้ามาแล้วรุมเตะต่อยกระทืบเขา
ทำร้ายร่างกายเขาที่บริษัทเลยมีการไหว้ขอชีวิตนะคะ
แล้วเขามีการแฉออกมาบอกว่ามีตำรวจอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ด้วย
เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็
แล้วก็พวกรวมสี่คนถูกทำร้ายร่างกายเนี่ยค่ะ
ก็เข้าไปให้ปากคำเพิ่มเติมกับพนักงานสอบสวน
หลังจากที่มีการแจ้งความไว้ว่าถูกชายชะกันในบริษัทรักษาความปลอดภัย
ย่านรามคำแหงรุมทำร้ายร่างกาย

ตัวเขาเองแล้วก็พวกรวมสี่คนจะไปรับเงินเดือนงวดสุดท้าย
หลังจากที่ตัดสินใจลาออก
ซึ่งบริษัทนัดแนะให้เข้าไปรับเงินดังกล่าว
โดยมีผู้จัดการฝ่ายกำลังพลของบริษัทให้การต้อนรับนะคะ
โดยระบุบอกว่าให้พักคอยที่ห้องประชุม
จากนั้นเนี่ยก็มีชายชะกัน หกถึงเจ็ด คน
แต่งตัวรัดกลุ่มเลยพร้อมกับสวมหมวกกันน็อก
ตั้งใจปิดบังใบหน้าแล้วก็มีอาวุธมาแบบครบมือค่ะ
เข้ามายึดโทรศัพท์ของทุกคนก่อนจะรุมทำร้ายร่างกาย
กระทืบตบต่อยโดยใช้กระบองสั้นทุบตีตามร่างกาย
ซึ่งตัวพวกเขาเองไม่สามารถปัดป้องได้นะคะ
โดยกลุ่มคนดังกล่าวนั้นทำร้ายนานกว่าห้านาที
โดยขณะที่ลงมือเนี่ยมีพนักงานคนอื่นของบริษัทเห็นเหตุการณ์นะคะ
แต่ไม่มีใครเข้ามาช่วยเหลือเลย
หลังจากนั้นค่ะผู้จัดการฝ่ายกำลังพลของบริษัท
ก็เรียกหัวหน้ารอปภเข้าไปในห้องแล้วก็อัดเสียง
ถามสาเหตุถึงการลาออกค่ะ
แล้วก็มีการถ่ายรูปบาดแผลของแต่ละคนไปด้วย
แต่ไม่มีการถามถึงเหตุการณ์ที่ถูกทำร้ายเลย
ตัวเขาเองเขาเลยคาดว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่า
กลุ่มของตนลาออกจากบริษัท
ก็เลยสร้างความไม่พอใจให้กับเพื่อนร่วมงาน

ก่อนที่จะตัดสินใจลาออกเนี่ย
คือเขาก็บอกว่าเขาทำเรื่องยื่นจดหมายลาออกตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคม
แล้วก็มีผลให้ออกสิ้นเดือนธันวาคม
อันนี้ก็เป็นไปตามขั้นตอนของบริษัทในเรื่องของการยื่นใบลาออกอยู่แล้ว
โดยปกติแล้วเนี่ยเรื่องของการจ่ายเงินที่บริษัท
เขาจะเป็นการจ่ายด้วยการโอน
แต่ครั้งนี้นัดมารับที่บริษัทค่ะ
เพราะบอกว่าเข้ามาเคลียร์เอกสารแล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่น
ทั้งนี้เนี่ยเขาก็เชื่อว่าคนที่ทำร้ายน่าจะเป็นคนในบริษัท
เพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในบริษัทรักษาความปลอดภัย
ไม่น่าจะมีคนอื่นเข้ามาได้
สำหรับอาการบาดเจ็บของตนเนี่ยนะคะก็มีรอยถลอกที่ใบหน้าข้างขวา
มีรอยฟกช้ำตามแผ่นหลังประมาณ สี่ถึงห้า จุดใหญ่
ตอนนี้ก็ยังมีอาการปวดอยู่ด้วยนะคะ
ก็มีการทานยาตามที่แพทย์จ่ายให้แล้ว
ทางด้านนางสาวเอนามสมมุตินะคะ
นี่ก็เป็นลูกสาวของทางรอปภเองเนี่ย
เขาก็ทราบว่า ชายชะกันที่รุมทำร้ายร่างกาย
พ่อเขาเนี่ยยกมือขอร้องไหว้แล้วเนี่ย
ถึงจะยอมหยุดนะนี่ยกมือไหว้เนี่ย
เห็นว่าชายชะกันเนี่ยเดินเข้าไปรับซอง

แล้วคนในบริษัทเรียกคนคนนี้ว่าผู้การนะคะ
ซึ่งพฤติกรรมของชายชะกันทั้งหมดเหมือนกับคนที่ตั้งใจ

คุณเข้ามาเมื่อไหร่ฉันจะทำร้ายร่างกาย
เข้ามาโดนอะ นี่คือตั้งใจ

เอาละ เดี๋ยวนี้สังคมมันน่ากลัวเนอะ
ครับ สังคมมันเครียดนะอย่าซีเรียสนะจ๊ะ
วันนี้ กัญชาไม่ใช่เป็นยาเสพติดแล้ว
พูดได้เต็มปากเลย เมื่อวานเพิ่งพูดกันเอง
ไปก่อนที่เราจะเข้ารายการ คือเราปลูกก็ได้ อ่า อ่าฮะ
ลูกกันได้แต่ถ้าคุณดูดแล้วเมาคุณโดนจับนะฮะ
อ้าว อ้าว

ได้ไหมผิดกฎหมายไหม แต่ถ้ากินเหล้าแล้วขับรถอะ ไม่ผิดไง โดนจับ
โดนจับฉันใดฉันนั้นเดี๋ยวตามประมวลกฎหมายเขาจะออกมาอีกทีนึง
ไล่เรียงกันอีกทีนึงเหมือนกินกัญชาสูบกัญชาแล้วไปตีคน
อย่างเงี้ย คือไม่น่าตีนะมดสูบกัญชาแล้วน่าใจเย็นนะอืมใช่

กำลังจะถามว่าให้ปลูก มันฟรีแล้วก็ปลูกเหรอคะ

หลักใหญ่ใจความซึ่งเดี๋ยวเขาจะค่อยจะแถลงออกมาเพราะว่า
วันนี้อย่างแรกที่เรามั่นใจกันได้เลยคือ
กัญชาไม่ใช่ยาเสพติด
กัญชาจะไม่ใช่ยาเสพติดอีกแล้วนะฮะ
ต้องเอายกเว้นว่าไม่เป็นยาเสพติดให้โทษ
คือสารสกัดจากพืชกัญชากัญชงเนี่ย
เฉพาะที่ได้รับจากการอนุญาตปลูกในประเทศนะฮะ
อย่างที่เขาบอกว่าไอ้ที่ไปยับยั้งมาลงมะเร็งอะไรอย่างนี้
เอาง่ายมันเดี๋ยวรอให้เขาพูดมาแล้วกันว่ามันเกี่ยวมีคุณภาพ
ถ้าสมมุติเป็นแบบรักษาภูมิคุ้มกันหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็จะดูว่า
ขั้นตอนเป็นยังไงแต่ต้องกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย

เขาปลดแล้วฮะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะทำผลิตภัณฑ์ออกมาขาย

แล้วถ้าสมมุติเราเราแบบเดินดูดตามถนนอะไรอย่างงี้ได้ไหมมด

ใบคล้ายกันเออใบคล้ายไฟสีม่วงด้วย
แสดงว่าถ้าเกิดน้องเขาปลูกวันอื่นเนี่ยเขาไม่โดนจับหลังจากนี้ไม่โดนจับแล้วเนาะ
วันนี้เป็นวันดียี่สิบมกราคมสองพัน
ไม่มีกัญชาอยู่ในยาเสพติดอีกแล้วครับ
เน้นย้ำในส่วนนี้ขั้นตอนต่อไปคือจะต้องเสนอ

ปปศน่าจะเข้าใจแล้วนะฮะตอนนี้

ในวันที่คราวนี้ปปศจะรับรู้ว่ากัญชาไม่ใช่ยาเสพติด

หลังจากผ่านแล้วเราก็จะเสนอต่อกลับมาที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
เพื่อที่จะลงนามประกาศใช้ต่อไปนะครับ
เมื่อผ่านแล้วเนี่ยกัญชาก็สามารถปลูกเพื่อใช้ในทุกส่วนได้หรือเปล่า
วันนี้นายวิทธิเขากล่าวว่าหลังจากที่รัฐมนตรีคือรัฐมนตรีหนูเนี่ยนะครับ
รัฐมนตรีสาธารณสุขลงนามแล้วก็ประกาศในราชกิจจานุเบกษา
ซึ่งตามเจตนารมณ์ของประมวลยาเสพติดคือไม่มีกัญชาเป็นยาเสพติด
แล้วก็เป็นร่างเดียวกันก็ไม่ระบุชื่อกัญชาเป็นยาเสพติดอีกแล้ว
ถ้าเขาไปตรวจแล้วเนี่ยมันมีมากกว่า ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์

เพราะฉะนั้นการครอบครองหรือการค้าจะไม่เป็นความผิดอีกต่อไปใช่ไหม
วันนี้เขาก็กรอกแล้วครับหากกฎหมายไม่ระบุเป็นยาเสพติดต่อไป

แปลว่าวันนี้เราปลูกกัญชาเสรีกันได้หรือยัง

ใครจะทำเพื่ออุตสาหกรรมทำเป็นเรื่องเป็นราว

แล้วนำช่อกัญชามาใช้
หากยังไม่มีกฎหมายฉบับอื่นออกมาบังคับหรือควบคุม

บุกที่บ้านต้มกงต้มไก่อะไรก็ได้

แม่เมาใหญ่เลยวันนี้ตายเยอะมาทั้งวันนั้นน่ะ

จี้จับหน่อย โคโค่ชาแนล
ว่าตรวจยังไงล่ะมันเกินต้องตรวจฉี่ไหม

ถ้าเมาเมานั่งดูดบ้องอะก็โดนอยู่แล้วล่ะ
ดูดบ้องนาทีเอสซีกี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ไม่รู้

มันออกหมดอะ ครับ
เอาแค่น้ำมันกัญชามาเขายังสกัดเวลาเขาสกัดน่ะ

ในฐานะที่ตัวเองศึกษากัญชามาอย่างดีเลยนะฮะ

กัญชาที่เป็นขวดดำ
น้ำดำการสกัดน่ะมันอาจจะยังไม่ได้ผลนะ
คือมันเป็นวิถีชาวบ้านเม
การสกัดแบบน้ำดำมันคือวิถีชาวบ้าน

คุณควรจะแพทย์ปรึกษาแพทย์ทางเลือก
เดี๋ยวจะมีแพทย์ทางเลือกที่ได้ใบรับรองจากกัญชามา

ขอรู้ว่าบางคนฟังว่ากัญชาดูอย่างนี้

ใช่ฮะแล้วก็สกัดจากยางกัญชานั้นก็
ก็มีผลที่แพทย์เขาไม่รับรองด้วย

คือเขาจะเอาใบเอาดอกมาสกัด

มันสวยนะคุณแม่เนาะเหมาะกับเอามาจัดดอกไม้ได้ไหม

น้องเฟย์เปิดคาเฟ่กัญชารอไว้ก่อนแล้วน่ะ

นะครับผมที่บ้านมีตึกแถวสามห้อง

มีคนถามมาว่าคุณมดดำศึกษาเก่งจริง

นอนไม่หลับต้องไปรักษาอาการนอนไม่หลับ

แต่ปรึกษาหมอหมอคนนี้คืออยู่อเมริกาเลยนะ

เขาใช้มาในนี้ตรงนั้นพี่มดเขารักษาเป็น

ขอติดกัญชาแล้วกันกัญชาไม่น่ากลัว

กัญชัยนี่หลอนกว่ากัญชาอีกแล้ว

หกโมงเช้าไปเอาโฆษณาฉันมาจากไหนก่อน

คิดถึงพี่มดดำมาสิ ส่งหาเลย ไม่ใช่จริง กัญชัยแม่
กัญชัยหลอนได้ทั้งวี่ทั้งวันแต่กัญชาน่ะมันหลอนแล้วนอนหลับ
เข้าใจไหม อ๋อนะฮะ นี่ส่งไปหาพี่หนุ่มอยู่นะคะ

คือรอ ไม่รู้เป็นยังไงบ้างเนอะพี่หนุ่ม ไปตรวจรอผล ไปตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ตรวจผลออกมาแล้วเป็นยังไง

พ่อค้าแม่ขายก็ถามถึงคุณหนุ่มกัญชัยเป็นไงบ้าง
รถเมย์บอกพี่เขายังไม่ติดเขาแค่กักตัวอยู่
เห็นหนุ่มกัญชัยกักตัวมาทำอ้าวหมอหมอหมอ

หมอจึงไม่เปิดประตูให้ฉันไปฝังเข็มงงมากเมครับผม
อะมาทิ้งเรื่องราวของเจ้าหนูนักบิดกันบ้างดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ
เปลี่ยนอารมณ์กันนิดนึงฮะเตรียมขี่มอเตอร์ไซค์
แต่บอกเลยงานนี้ที่มาของคำว่าออกตัวแรงนะครับผม
เมื่อผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งได้โพสต์คลิปวิดีโอ
พร้อมระบุข้อความว่าหลานกูมันแน่นอนจริง
อุ้ย นี่ ยังไม่ติดยังไม่ติด รถเป็นอะไร
ต้นต้นรถเป็นไรอะ นึกถึงโฆษณาสมัยก่อน เอาแล้วฮะติดแล้วฮะ

อ่านไม่เจอ โอ้โหเรียบร้อยฮะ นะครับผม

ในคลิปเนี่ยจังหวะที่น้องหนูรายหนึ่งครับกำลังเดินมาที่มอไซค
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับแล้วก็ขึ้นคล่อมแล้วก็นี่โอ้โห
โอ้โฮพร้อยครับโอ้โฮตายแล้วลูกเอ๋ย
วิ่งเลยฮะ นี่ครับหายเลยฮะ หายไปไหนอะแล้วเป็น ยังไงก่อน
เป็นยังไงอะ พ้นรัศมีกล้องเลยนะฮะ
นะครับผมก่อนจะขึ้นคล่อมแล้วก็จะสตาร์ทเหยียบไปสองสามครั้ง
เครื่องก็ไม่ติดฮะมาครั้งที่สี่เครื่องติด
พอติดปุ๊บจังหวะที่กำลังบิดคันเร่ง
เพื่อจะออกตัวรถกลับพุ่งชนกำแพงบ้านฮะดูฮะอีกรอบหนึ่งครับ
ติดแล้วนะฮะจะออกตัวแล้วครับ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
บ้างก็บอกว่านี่สินี่สินะชนแล้วหนีนะครับ
ของจริงนะฮะแต่คู่กรณีเป็นต้นไม้กับกำแพง
หวยออกเลขทะเบียนรถสามตัวตรงๆไปเลยทีเดียวนะครับ

โชคดีที่เจ้าหนูรายนี้เนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับแต่โชคร้ายเรื่องหาจะอาจจะกลายเป็นเรื่องเศร้าได้ครับ อืม โอ้ อืม นะ เดี๋ยวเรากลับอะเบรกเนาะต้องเบรกเนาะ เดี๋ยว กลับมาไม่ให้ฉันอ่านข่าวแล้วเหรอเธอ เบรกอ๋อโอเค เบรก ค่ะพี่คะเบรกสิครับอ่าฮะ อ่านะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าสักครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับ
พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทน
โลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ
วันนี้คนพูดถึงน้องยอดกัน
เรียกหล่อมาก โอ้โหทองเนื้อเก้า
เพราะเราเนี่ยเคยหลงรักน้องยอดกันมาตอนที่เล่นบท
ตอนคุณไอ้นุ่นเล่นเป็นลำยองอะ ใช่ไหม ลูกลำยอง อืม
ตอนนั้นน้องยอดแบบเป็นเด็กดาราที่แบบโอ้โหเล่นได้สมบทบาทมาก
วันเฉลิมไหม อ่าฮะ วันลูกคนโตอะ ใช่ป่ะ
น้องยอดมาเล่นเรื่องอะไรอีกแต่เรื่องลำยองเป็นคนที่คน

ตอนนั้นบอกเด็กอะไรน่ารักเนี่ย หล่อมาก
หล่อตั้งแต่เด็กเลยเอาง่ายๆแล้วตอนนั้นก็เป็นแบบคนที่แบบว่า
ชื่นชอบดาราเด็กกับน้องยอสต้องมาอันดับหนึ่งนะฮะ
คนก็อยากจะเห็นว่าโตขึ้นมาแล้วเป็นยังไง
วันนี้โลกทวิตเตอร์คึกคักกันตั้งแต่ช่วงค่ำวันนี้นะฮะ

เทรนีเอยอชยงสินแล้วก็ยอชยงสินเนี่ย
ทะยานขึ้นติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งในประเทศไทยครับ
หลังเริ่มมีความชัดเจนว่ายอดยงสินวงพนิษฐนนท์เนี่ย
จะได้เป็นหนึ่งใน member เทรนีเอ
โดยจะมีสมาชิกทั้งหมดเจ็ดคนอืมซึ่งกำลังจะเตรียมตัวเดบิวต์ในปีสองพันยี่สิบสอง
โด่งดัง บี ที เอส นะครับการเปิดตัวในครั้งนี้
ต้องยกเครดิตให้กับเหล่าแฟนคลับที่สังเกตว่ายอดยงศิลป์เนี่ย
ในคลิปวิดีโอฉลองวันเกิด อูชานเหรอฮะ อูชานนี่ก็คือเป็นหนึ่งในสมาชิกวันเกิด
สำหรับการฉลองวันเกิดครบสิบแปดปีของผม ผมจะไม่ลืมวันนี้เลย
นะฮะทั้งพี่สังวรพี่ลีโอเจมเจเจจีหุ่นและที่สุดก็ได้เปิดเผย
พี่ยอดขอบคุณมากมาก ดูทรงก็ไปเกาหลีแล้วตอนนี้ อีกคนนึงเนาะ

แล้วก็คุณแม่ก็ขอบคุณทางบริษัทยักษ์ใหญ่ทางนู้นด้วย
อืมนะครับผม สู้นะน้องยอด เนาะ

แต่น้องยอดเนี่ยอย่างที่บอกวันเฉลิมรุ่นสามทองเนื้อเก้า
มีภาพยนตร์ด้วยนะฮะซีรีส์ละครอีกมากมาย
เช่นวัยแสบสาแหลกขาดโครงการสอง
ใช่เหมือนเขาพูดอย่างพี่ป๋อว่าเป็นไงล่ะลูกผม
เป็นไงลูก นี่นะครับผม ใช่ไป หน้าเป็นเกาหลีแล้วอะลูกเอ้ย
ส่งได้แล้วอะเกาหลีมาเลยอะ

อยากไปบ้าง ที่หนูจะไปทำอะไรลูกเนี่ย ส่งกำลังใจ

เราอยู่อีกสักหลายปีนะลูกนะเรา

ความฝ่ายฝันหนูอยากมีซิงเกิลของตัวเองอะแม่
จี้อยากจี้ต้องร้องเพลงโชว์หน่อยตอนนี้
แจ๊คอะไรขุยยังดังเลยแม่
บัดขุยสะบัดขุย คนตามมันเยอะ

โหน้องเขาตั้งใจผลิตงานมาหมด มันเป็นภาระไอ้บอลอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ
โอ้โหมีเพลงทีนี้กูเหนื่อยเหนื่อย
โปรโมท โอ้ฮะนะฮะเพราะฉะนั้นก็แจ๊คกับนิกกี้ฟังไว้นะ เออภาระวงการบันเทิง

ไปพักโฆษณากันสักครู่นึงค่ะเดี๋ยวกลับมา
ใคร คะ แน็ก ชาลี อ่าฮะ ลูกรักอีกแล้ว

แต่เขามาแบบธรรมดาไม่ได้จริงนะคนนี้ คำว่า
ธรรมดาไม่ได้หรือบ้าไม่ได้หรือหรือ ไม่ได้นะคนนี้

โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวพ่อคุณ คุณโอ้ ยนะ เอ้ยอยากให้ มีขันน้ำมนต์สักหน่อยนะลูก อายุ เก้าสิบเอ็ด แล้ว Happy birthday
ผมอมได้ขนาดนี้ต้องมีเลขเด็ดแล้ว
นะ ลูกรัก ยี่สิบเก้าเหรอแม่ ยี่สิบเก้าดูสิ
ฉันพาไปไหว้พระบอกโอ้พี่พาผมไปไหว้พระผมเหนื่อย
มันบอก เอาละ ไม่ได้ เจอมันเลยจริงๆไม่ได้ เจอหลายปีแล้ว อายุ เก้าสิบเอ็ด แล้วhappy อ่าฮะ
ชาลีก็บอกว่าแคปชั่นไว้ว่าอายุเก้าสิบเอ็ดแล้วขอบคุณทุกคำอวยพร

และทุกคนที่ส่งของมาให้นะครับเวลาไวมาก
ตอนนั้นถ่ายหนังเป็นเจี๊ยบตอนนั้นอายุแค่เก้าขวบ
วบโอ้ไม่ใช่สิบสี่ว่ะ
เก้าขวบนะตอนนี้ยี่สิบเก้าแล้ว
คนดูหนังแฟนฉันตอนนู้นตอนนี้ก็คง
แปดสิบเดี๋ยวกูจะตบปากแปดสิบเก้าสิบกันแล้ว ใช่ไหมครับหยอก พี่ก็ดู
ผมขอให้มีความสุขมากนะครับ
ปีนี้ขอให้เจอแต่สิ่งดีสุขภาพดีกันตลอด
แกนั่นแหละรีบมีสติแล้วกลับมาทำงานไอ้บ้า
อ่าฮะนะฮะตอนนี้เงินยังไม่หมดนะแน็ก
ยังไม่กลับมาทำงานนะ ฉันว่าอีกแป๊บนึงน่าจะหมดแล้ว
เดี๋ยว รอคุณแม่ถ้าเดี๋ยวคุณแม่ก็หางานให้น้อง

คนรอว่าจะอัปเดตตกลงพี่หนุ่มติดไม่ติดไงแม่
พี่หนุ่มไม่ตอบเลยอะ ยังเงียบอยู่

ตอนนี้ตอนเย็นนางเป็นคนติดนอนเย็น

เดี๋ยวได้ข่าวเมื่อไหร่จะรีบอัปเดตให้คุณผู้ชมนะฮะ

ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ